ปฏิโทษปฏิทังกะละมังหม้อหาย

คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเด่นคุณตอนนี้เขาปังมาก
ละครเรื่องล่าสุดเนี่ยเขาโชว์ซิกแพคแบบ

ดูดิคะฉากขี่ม้ามาโอ้โห
มันใหญ่มากหมายถึงม้าน่ะนะคะ

ฉากนั้นแฟนละครใจสั่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองค่ะ

รีบคว้าเด่นคุณมาอัปเดตเรื่องหัวใจ

เอื้อยผมโสดกับอดีตคนรักอย่างสาวแกรนนะคะก็

เขาก็แซวกันเยอะเด่นคุณก็ไม่ติดไม่ว่าอะไร

เอ้ยผมอยากจะมีแฟนไหมล่ะ

น่ารักถ้าเป็นสาวบ้านยิ้มหวาน

แล้วพอถามมาถามไปเด่นคุณบอกว่าโอ๊ย
เอ้ยผมอยู่ในภาวะเพ้อนะตอนนี้

และที่สำคัญตอนนี้แม่ก็อยากให้ได้แฟนไว

เป็นคนแบบอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดคนอีสานเพ้อเพ้อใช่ป่ะ
งั้นตัดออกได้ปะ ก็ไม่ได้อยากมีลูก
เพราะตัวเองอยากมีนะ จริงๆอะผมทำได้ทุกอย่างแหละ
เพื่อให้แม่มีความสุข แม่ผมอยากอุ้มหลานครับ
มีคนอื่นมาดูข่าวญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เพื่อใครนะ เพื่อแม่คนเดียว
ค่ะส่วนข่าวลือที่บอกว่าเด่นคุณเตรียมชิ่งวิกน้อยสี
บอกว่าจริงนะคะเพื่อนบอกว่าตอนที่ผมเล่นแข็งนั่น
เขาเล่นแบบธรรมชาติสิเล่นแข็งเล่นเหมือนก้อนหิน
ไม่ยิ่งฉากเวลาเขาแบบว่าขี่ม้านะ
ปอบหยิบอยากสิเป็นหมายเพิ่นขี้แล้วเด้อ

โชคดีนะประโยคนี้แจ๊กกะลีนเป็นคนพูด